เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งจะเจอกับฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวนะครับ
ว่าต้องการชนะฟิลิปปินส์เพื่อเก็บเก้าคะแนนเต็มครับ
กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
และโทมัสดูลี่กุญสือทีมชาติฟิลิปปินส์
โดยซิโก้กล่าวว่าแม้เกมนี้จะพักนักเตะหลายคน
แต่คุณภาพของนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนที่เลือกมาก็ไม่ด้อยไปกว่ากัน
ซึ่งเป้าหมายก็คือเอาชนะและเก็บ เก้า คะแนนเต็มครับ
ในวันพรุ่งนี้ยังให้ความสำคัญ
เพราะเราต้องการเก้าแต้มในรอบแรกของเรา
ขณะที่นายวรพฤษยศทัศน์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไทยเปิดเผยว่า
สำหรับแฟนบอลชาวไทยที่จะมาชมเกมในสนาม
คนที่อยู่ฟิลิปปินส์และมาจากเมืองไทย
สามารถมารับบัตรได้ที่หน้าสนามนะครับ
ซึ่งได้เตรียมไว้แล้วประมาณ หนึ่งพัน ใบครับ

และไทยพบกับฟิลิปปินส์ครับ